นี่คุณผู้ชมฮะดูสภาพรถสิฮะ ใช่ค่ะ
หงายตกมาตรงนี้ได้ยังไงมันมาจากไหนฮะ

แต่ดิฉันเห็นคอมเมนต์คุณผู้ชมนะพอเห็นภาพอินเสิร์ตเราขึ้นปุ๊บ
ถามมาเลยว่าใช่อุโมงค์ไหมโอ้จริง ตรงนี้คือบริเวณอุโมงค์ท่าพระนะคะ
ถนนจรรย์สนิทวงศ์ค่ะมุ่งหน้าถนนรัชดาท่าพระนั่นแหละ
และเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงนั้น
แล้วสภาพของเขาดูมึนเมาอย่างหนักด้วย
นายสุเวทมุกนินอายุห้าสิบปีค่ะดูลักษณะเมาอะ
แล้วเดินเซด้วยนะคะมือเขาเองยังถือกระป๋องเบียร์อยู่เลย
แล้วรถเขาก็พลิกคว่ำอยู่แบบนั้นค่ะ
ใกล้กันยังไปเจอรถคู่กรณีเป็นรถมัดด้าสีแดงนะคะจอดอยู่ค่ะ
คนขับรถมาด้าคู่กรณีเขาเล่าแบบนี้บอกว่า
ตัวเขาไปจอดรถซื้อของข้างทางแล้วอยู่ดีดีเนี่ย
ทางฝั่งของรถคนนี้เนี่ยคือของนายสุเวทเนี่ย
นายสุเวทอยู่ดีก็มาชนท้ายเขา
พอชนท้ายเสร็จเขาก็เลยกะจะลงไปเคลียร์ไปพูดคุย

เคาะประตูอยู่ตั้ง สามสี่ รอบไม่ยอมออกมาจากรถค่ะ
แต่ผมก็คิดในใจแล้วแหละว่าเขาคงเมาหรืออะไรหรือเปล่า
พอออกมาเสร็จดันมาบอกอีกว่ามีปืน

แต่คู่กรณียังขับรถตามออกมาแล้วหักรถมาชนเลยเอา
ทางตัดคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ คู่กรณีเลยทีนี้เนี่ยพอตำรวจมาก็เลยต้องเชิญตัวนายสุเวศคนนี้ไปสอบสวนที่สน.ครับอือฮึ ครับ ท่าพระดำเนินคดีตามกฎหมายทีนี้คุณรู้ไหม
พอไปสอบสวนรู้มาเบื้องต้นว่านายสุเวทคนนี้
เขาเป็นพนักงานคุมประพฤติชำนาญการด้วย
ตอนชนกันก็เลยเสียหลักแล้วก็ร่วงลงมาตรงนี้นะนะครับ